มาดูคลิปวีดีโอบันทึกช่วงนาทีชีวิตของผู้ชายคนหนึ่ง
ที่ขึ้นไปวิ่งอยู่บนหลังคาของรถไฟ

และปรากฏว่าถูกไฟฟ้าช็อตจนเสียชีวิตนะครับ

นี่แหละฮะเป็นภาพของผู้ชายคนนี้นะครับ
เกิดขึ้นที่สถานีรถไฟในเมืองกวางโจ
ทางตอนใต้ของจีนเมื่อเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมา
โดยชายสวมเสื้อสีขาวได้ขึ้นไปวิ่งอยู่บนหลังคา
รถไฟความเร็วสูงเขาวิ่งไปวิ่งมาอยู่แบบนั้นนะคุณ

เพราะว่าก็กลัวเขาจะได้รับอันตราย
จากนั้นไม่นานชายผู้นี้ก็ถูกกระแสไฟฟ้าแรงสูงช็อต
จนล้มลงซึ่งรายงานระบุว่า
เกิดไฟลุกท่วมจนเขานั้นเสียชีวิตนะครับ

เจ้าหน้าที่เห็นเขากระโดดลงไปในรางรถไฟ
ก่อนที่จะเกิดเหตุสะเทือนขวัญ
ต่อหน้าต่อตาผู้โดยสารจำนวนมากนะครับ
ก็ไม่ทราบว่าชายผู้นี้ทำแบบนี้เพราะอะไร

แต่อย่างใดเป็นคลิปที่ผู้โดยสารคนอื่นสามารถที่จะถ่ายออกมาได้นะครับ